อีกสาวน้อยคนลุกทุ่งของเราน้องมีนตาอินทิรา

คอยไอจีลมเฟซถือถล่มทั่วลงบ่ปืนเด้อเด้อเธอ เออ ต้องออกซิงเกิลสักเพลงแล้วแหละเอาจริง
ความถูกต้องนี่คือเลิศมากนะคะ

คือปกติเวลานักร้องเขาไปคอนเสิร์ต

เพลงดังของตัวเองกันใช่ไหมซึ่งน้องมินตาเนี่ยเขาก็มีเพลงฮิตสุดปัง
เรียกว่าเป็นเพลงประจำตัวของเธอเลยก็ว่าได้กับท่าเต้นที่แบบว่า
เออขึ้นมาแล้วก็โยกซ้ายโยกขวานิดนึงแบบเลื้อยอะไรอย่างเงี้ย
คอนเสิร์ตเนี่ยก็ต้องมีร่อนเอวนะจ๊ะแต่งานนี้ไม่วายถูกชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ว่า
เวลาไปร้องเพลงอะไปคอนเสิร์ตที่ไหนอะท่าเต้นอะเฮ้ยมีท่าเดียวเหรอเออโชว์เดียวหรือเปล่า
ล่าสุดค่ะได้เจอน้องมีนตราก็เลยจ่อไมค์สัมภาษณ์ถึงประเด็นที่เกิดขึ้นสักหน่อย
สาวมีนตาเนี่ยบอกมาว่าประเด็นนี้ก็ได้ยินมาเหมือนกัน
จริงอยากให้ทุกคนไปดูโชว์เต็มนะคะจะได้เห็นท่าเต้นหลายท่า
รวมถึงคุณภาพของวงด้วยทั้งดนตรีทั้งเสียงร้องวอนเลยจ้ะขอเลยจ้ะ
แฟนเพลงเปิดใจให้กว้างกว่านี้นะคะ
จริงแล้วอยากให้แบบอยากให้คนดูมองให้กว้างออกไปอีก
มองให้เห็นรูปแบบโชว์ของเราที่เราและทีมตั้งใจแล้วแล้วมีนและทีมตั้งใจมากๆสำหรับโชว์นี้อะไรเงี้ย
อีกอย่างหนึ่งมินบอกเลยว่ามินเป็นนักร้องคนหนึ่ง
ที่ไม่ได้เต้นเก่งขนาดนั้นนะคะ
ไม่ได้เต้นเก่งไม่ได้แบบมีหลายท่าให้ขนาดนั้นขนาดนั้น
มินเห็นว่าหลายๆคนที่เขามีดราม่ากันอะ
เพราะว่าอย่างที่บอกวกไปเมื่อกี้เลยว่า

คนกลุ่มที่เขาเสียเวลาไปดูเราจริงอะไรอย่างนี้ค่ะ
คนกลุ่มที่เขาสนับสนุนเราจริง

เพราะท่านี้ด้วยอีกหนึ่งท่าเหมือนกัน

เวลาตอนที่น้องมินตรามาไทยรัฐทีวีวันนั้น
ดิฉันยังอยากอยู่น้องเต้นท่านี้เลยว่าแบบเออ

แล้วโชว์ทั้งโชว์เนี่ยมันคงไม่ได้มีท่าเดียวหรอก
แต่ว่าคนเขาเอาไปตัดลงติ๊กต๊อก
หรือว่าลงแบบว่าพวกเฟซบุ๊กไอจีเนี่ย
มันก็มีแค่ท่าแบบเออท่าประจำตัวน้อง คุณขวัญ